มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมคู่แข่งกันบ้าง
ก็เดินทางมาถึงบ้านเราเป็นทีมแรกนะครับ
ขณะที่สโลวาเกียเนี่ยก็มีข่าวที่อาจจะไม่สู้ดีนักสำหรับแฟนทีมนาโปลี

ซึ่งก็เป็นสามทีมรับเชิญนะครับ
เดินทางมาถึงเป็นทีมแรกที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
นำทีมโดยอิลซักครับอาเบโตซักคาโรนี
กุญสือมากประสบการณ์ชาวอิตาเลียนอดีต
เคยคุมญี่ปุ่นได้แชมป์เอเชียนคลับมาแล้วนะครับ
ซึ่งก็ไร้เงาของสองตัวเก่ง
อย่างโอมาอนุรามานและอารีมับคุดที่ถูกทางซักคาโรนี
ประกาศในการลงโทษตัดชื่อไม่ให้แข่งขันในรายการนี้
จากว่าทำผิดกฎออกจากโรงแรมที่พักไปเที่ยวกลางคืน

คือเขาไปแบนในลีกสี่นัด
ครบกำหนดแล้วแต่เหมือนกับว่าจะแบนเพิ่มก็เลยไม่ได้มา
คืออัลเบโตซักเคโรนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เรื่องของกฎระเบียบเรื่องของความเฮียบนะครับ ใช่ครับ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ก็ไม่มีปล่อยไว้แล้วครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมสโลวาเกียนะครับ
มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาระหว่าง
ต้นสังกัดของเขานะครับในศึกเกาโชสลาอิตาลี
กล้ามเนื้อกระตุกก็ต้องรีบเปลี่ยนตัวออกทันที
เพื่อไม่ให้เจ็บไปมากกว่านี้นะครับ
ส่วนอาการจะหนักเบาแค่ไหนต้องรอผลการประเมิน
ถ้ามาไม่ได้จริงเนี่ยน่าเสียดายมากเลยนะครับ

เอาข่าวจากฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วกันซึ่งก็เป็นทีมงานของไทยรัฐนี่แหละ
ดังนั้นเดินทางมาเล่นไม่เล่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่จะเดินทางมาแล้วก็ตามอาการนะครับที่เขาถามแพทย์ประจำสโมสรแล้วก็แพทย์ของทางสมาคมเนี่ย
ยืนยันว่าพัก สองสาม วันน่าจะหาย
คือถ้ามาในแฟนชาวไทยก็อยากจะรอเจออยู่แล้วนะครับ
ก็จะมีกำหนดการเดินทางมาถึงไทยในวันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
เป็นตูชูลงอีกด้วยนะครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ
ทีมที่เป็นผู้แพ้จากในวันที่ ยี่สิบสอง จะไปเจอกันในการชิงอันดับ
เวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ต่อด้วยผู้ชนะเพื่อตัดสินแชมป์
คู่ที่สองนะครับในเวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีติดตามกันได้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญหน้างานก็จะมีบัตรจำหน่ายด้วยนะครับ